นูหนึ่งนิยมเหลือเกินก็คือข้าวจี่กินหน้าหนาวจ้า
ว่าไหม อากาศหนาวกินข้าวจี่ร้อนเนี่ยมันเข้ากันมากเลย
นะคะตรงนี้คือบริเวณด้านหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายค่ะ
เขาทำข้าวจี่ขายแล้วชิ้นใหญ่เลยเห็นไหม

เออที่หนองคายตอนนี้อุณหภูมิประมาณสักเก้าองศานะ

เนี่ยดู เวลาที่แบบกินข้าวจี่ร้อนคุณฉีกออกมาเนี่ยโอ้โหเห็น
พุ่นเดเออพุ่นเดล่ะ
ลูกค้าเนี่ยนะคะต่อคิวยาวป้านรถไฟ

ลูกค้าลูกค้าก็มารอเลยค่ะ
ลูกค้าบอกป้าทำเร็วหน่อยอยากกินแล้วเนี่ย

ฟาวทำไม เออ โอ้ยไม่ได้ดูบอล รีบเร็วๆหน่อยหิวแล้ว
ย่างฟ้าวย่างไว
ใช่รีบหน่อยรีบหน่อยเพราะว่าลูกค้าอยากกินแล้ว
และนอกจากข้าวจี่ที่เห็นนะกล้วยปิ้ง
ขนมใบบัวก็มีขนมไข่หงขนมไข่เต่ามีหมด
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะพ่อค้าแม่ขายที่นั่นนะ
เขาทำกันแบบสดใหม่ร้อนเสิร์ฟจากเตา
ใครอยู่หนองคายนะไปอุดหนุนกันได้
อยู่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเด้อจ้ะเด้อ
ไข่ปิ้งก็มีไส้กรอกลูกชิ้นปิ้งก็มี
เหมาะมากกินหนาวช่วงเช้าแบบนี้

ไส้กรอกอีสานบ้านเฮาย่างกันอย่างนี้เลย
ร้อนแล้วแบบไส้มันจะกรอบเวลากัดอะโป๊ะ
หนังกรอบนี้แล้วก็แบบต้องอ้าปากระบาย